ผู้แทนพระองค์ได้เชิญพวงมาลาประธาน
วางหน้าหีบศพมารดาของนางอรพันธ์วัชรพลนะคะ

ในคืนสวดพระอภิษฐรรมศพคืนที่สองค่ะ

โปรดให้ผู้แทนพระองค์เชิญพวงมาลาประธาน
วางหน้าหีบศพนางกันนิกาพานทอง

ในคืนสวดพระอภิษฐรรมศพคืนที่สอง

สร้างความปลาปลื้มใจให้กับครอบครัวเป็นอย่างมากนะคะ

ทั้งในและนอกวงการบันเทิงมาร่วมไว้อาลัยเป็นจำนวนมากค่ะ
อาทิคุณหญิงประณีตสินวัชลพล

ตัวแทนจากสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามนะคะ
รวมถึงยังมีศิลปินดาราในวงการบันเทิงมาร่วมไว้อาลัย
อย่างคุณใหม่เจริญปุระคุณเชอรี่เข็มอับสร
ขวัญอุสามณี แจ็คเฉลิมพล
หมอช้างทศพรศรีตุลานะคะ

จะจัดไปจนถึงวันที่ เจ็ด กันยายน
หลังจากนั้นจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพ

ณวัดชลประธานรังสฤษดิ์ค่ะ